ยิ้มรอไว้ก่อนเลยนะคะจะบอกว่าแทบจะไม่ใช่แมวแล้ว
แมวอยากเป็นแม่ไก่ก็กกไข่ไปเลยสิคะ

สามหนูจะมานอนกกไข่ไม่ได้แบบนี้นะหนู
อะไรอะวันๆอยู่แต่ในเล้าไก่หนูน่ะหนูน่ะ
ดูซิกกทุกอันเลยเมื่อวานก็กกอันนี้ ดูหวงไข่อีก
แต่แปลกนะคะเขาขาวจั๊วะสะอาดเลยเขาไม่สกปรกเลยนะ
ว่าไง ดูเขามานอนกกไข่แล้วแม่ไก่ไปไหนหมด
ทำไมแมวมานอนกกไข่อะ
หรือว่าชาติที่แล้วเป็นแม่ไก่

ระลึกชาติเลยมากกไข่ไก่อย่างนี้

แล้วถ้าเกิดว่ามันกกจริงแล้วลูกออกมาจะร้องภาษาไก่หรือร้องภาษาแมว

นั่นสิคะนี่ค่ะพี่สามแมวเหมียวรักไก่รักหมา
มันชอบหนีมาอยู่ในล้าวไก่แบบนี้
ไม่ได้มาขโมยไก่ไข่กินนะคะ
แต่ว่ามาทำหน้าที่แม่ไก่มันนอนกกไข่ในตะกร้าแบบนี้

พฤติกรรมของน้องสามน้องก็อ่อนโยนมาก

แต่เขาไม่เคยทำไข่แตกเลยแม้แต่ฟองเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นมิตรกับทุกคนจริงนะคะ
รักไก่รักหมารักหมดเลยสำหรับพี่สามตัวนี้นะจ๊ะ
แมวอยากเป็นแม่ไก่ไปกกไข่แบบนี้ค่ะ
นี่นี่บรรยากาศรักหมาอันนี้รักกันหมารักกันอีกแล้ว
โอ้โหหมาเหยียบแล้วเฮ้ย เออ